ตามต่อนะคะกรณียิงเพื่อนคาวงเล่าที่แถวฉลองกรุงเขตลาดกระบังอะค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้
จับตัวในนัดมือยิงได้ตอนแรกเนี่ยในแม็กซ์คนที่นำตัวเพื่อนที่เจ็บเนี่ยจะไปส่งโรงพยาบาล
เขาบอกว่าปัญหาคือเรื่องชู้สาวใช่ไหมคะ
แต่ว่าในนัดคนก่อเหตุบอกว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวแน่นอนเมื่อวานเราไปคุยกับส้มแฟนสาวของคนตายเขาก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
ครับ สุดท้ายวันนี้ในนัทบอกว่ามันเป็นเรื่องปืนลั่น คือกินเหล้าด้วยกันแล้วก็เหมือนมีปากเสียงกันทำนองว่าไปขโมยลูกปืนเขา ปืนลั่นเหรอ
ก็เลยเอาปืนทุบเข้าไปที่หัวแต่ปืนมันดันลั่นแล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้ขึ้น
วันนี้ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ไม่ไม่คือว่ามือเดียวอะ
มือขวา มือซ้าย

ครับ อันนี้ก็ยังไม่ยิงใช่ไหม

อึบ ก็

นี่ค่ะชุด

นี้นายนัทฟ้าเรน
แล้วก็แม็กซ์นั่งดื่มเหล้าตั้ง

ที่หน้า ไม่จบฟ้า

วิ่งเข้ามาฟ้าเรนก็พุ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละอันนี้เขาไม่ได้เล่าละเอียดมากนะพี่อุ๋ยเขาบอกแค่ว่าจังหวะนี้แหละที่ฟ้าเรนพุ่งเข้ามาเนี่ย
ปืนมันลั่นเข้ากลางหัวเลยค่ะ แต่ทีนี้ทีมข่าวก็ลองสังเกตดูปรากฏว่ามือของนายนัทอะ
นิ้วชี้เขากุด คือปกติคนเราเวลาลั่นไกลอะมักจะใช้นิ้วชี้เกี่ยวเข้ากับโกร่งไกลปืนใช่ไหมคะ
ครับ แต่ว่าในนัทนิ้วชี้เหมือนเขากุดเห็นบอกว่าใช้นิ้วกลาง เขาบอกเขาใช้นิ้วกลางในการเหนี่ยวไก
พอบอกว่าปืนลั่นเสร็จปุ๊บอ้าวทำยังไงดีก็เลยร่วมมือกับแม็กซ์ลากตัวฟ้าเรนที่หายใจรวยรินขึ้นรถมอเตอร์ไซค์พาไปส่งโรงพยาบาล
เนี่ยขี่รถพาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลจนไปเจอกู้ภัยใช่ไหมคะ
แล้วระหว่างนั้นนัททำอะไรก่อนที่จะหนีไป
นัทเอาเสื้อเช็ดคราบเลือดแล้วทิ้งไปที่เบาะน้ำข้างห้องพักล้างคราบเลือดในหอพักแล้วก็หนีไป
ผู้สื่อข่าวถามว่านัทมีอะไรอยากจะบอกครอบครัวคนตายเขาไหมคุณฆ่าเขาเนี่ย อืม
นัทบอกว่า ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะผมไม่ได้โกรธแค้นกันมาก่อน ไม่ได้ตั้งใจฆ่า แค่อยากจะขู่ฟ้าเรนที่ขโมยเครื่องมือซ่อมรถเฉย
ผู้สื่อข่าวบอกเอ๊ะไหนตอนแรกบอกขโมยลูกปืนไม่ใช่เหรอตกลงตอนครั้งที่สองนี่บอกขโมยเครื่องมือซ่อมรถตกลงเขาขโมยอะไรเขาขโมยจริงไหม
เพราะเขาตายไปแล้วอะเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาบอกแล้วว่าเรื่องที่นัทเล่าเนี่ยจริงไม่จริง
นัทก็พูดครั้งแรกขโมยลูกปืนครั้งที่สองขโมยเครื่องมือซ่อมรถ
แล้วหลังจากนั้นนัทก็หนีเพราะตกใจกลัว
แล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุโยนทิ้งสะพานริมแม่น้ำบางประกงไปแล้ว
ก็คือว่าไม่ได้มีโกรธแค้นอะไรกันขนาดนั้นหรอกจริงๆเราก็แค่ขู่เขาว่าทำไมถึงมาขโมยของเราแบบนี้ ครับผม ครับ หนีไปครับ ก็หนีไปก็คือว่าตกใจอะกลัวแหละ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ครับผม ปืนลั่น ไม่ได้ตั้งใจยิง หลังจากนั้นหนีไป หนีไปไหน ขอโทษอะไรไหม
พันธุ์ตำรวจเอกถนัดนักธรรมรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ก็บอกนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยก็แจ้งข้อหาในนัทคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยใช้อาวุธปืน
ส่วนในแม็กซ์ที่กี่พาผู้ตายไปโรงพยาบาลตอนนี้ยังถูกกันตัวเป็นพยานอยู่นะคะ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะมีบุคคลอื่นเชื่อมโยงในการก่อเหตุไหม
ทีนี้เราได้คุยกับนางสาวอังคณาพี่สาวของคนตายค่ะ
เขาบอกว่าเท่าที่ฟังจากที่นัดให้สัมภาษณ์ที่นัดสอบปากคำกันมาเนี่ยเขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าแค่ขโมยอะไหล่รถเนี่ยต้องลงมือฆ่ามายิงหัวกันแบบนี้
เพราะได้ยินว่าไอ้เรื่องที่ว่าขโมยอะไหล่รถอะไรเนี่ยมันก็ผ่านมานานแล้ว
ไม่ขออโหสิกรรมให้ด้วยขอให้ในนัทรับกรรมให้ถึงที่สุด
แล้วก็พี่สาวบอกว่า ไม่เชื่อว่าจะลงมือคนเดียว
ไม่รู้ว่ามีใครเป็น อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วมีผู้สมรู้ร่วมคิดไหม มีใคร อะไรยังไง
ลงไปถึงไหนได้จะทำให้ถึงที่สุด นั่นแหละค่ะ

อยากรู้ว่าทำไมเพื่ออะไร

ด้านเพื่อนของนายฟ้าเรนเองก็พูดเหมือนกันนะคะว่า
เสียใจที่ฟ้าเรนต้องมาตายแบบนี้
มันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุมาก

เพราะเคยได้ยินว่านัทเคยพูดมาแล้วว่าจะยิงฟ้าเรน

ส่วนในแม็กซ์ที่ว่าเป็นคนกลางให้ไปเคลียร์ปัญหากันเนี่ย

แต่สิ่งที่แก๊งเพื่อนแก๊งนี้พูดออกมาน่าตกใจมากนะคะ
เขาบอกว่าเขาเชื่อว่ามีคนร่วมก่อเหตุมากกว่าห้าคนนะคะ